เด็กนักเรียนชั้นมสามซึ่งเป็นนักกีฬาด้วย
และกำลังจะเรียนจบมต้นคาใจฮะ
หลังจากที่ลูกชายคุณตกจากตึกชั้นสี่
แต่เขาบอกว่าโรงเรียนพยายามปิดบังข้อมูลนะฮะ

และมีใครกดดันทำให้ลูก
เหมือนถ้าจะกระโดดหรือถ้าพลัดตกมีใครทำหรือเปล่า
และโรงเรียนยังสั่งให้เพื่อนนักเรียนปิดข่าวนี้ด้วย
แม่ก็เลยออกมาร้องสื่อร้องไทยรัฐทีวีของเรา
คุณแม่ก็คือคุณแม่จิดาพากำเนิดทอง
แม่ของน้องการอายุสิบห้าปีเป็นนักเรียนชั้นม๓
โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
และน้องเป็นนักกีฬาเทควันโดของโรงเรียนด้วยนะฮะ
เมื่อวานนี้คุณแม่ได้รับแจ้งข่าวจากทางโรงเรียน
ว่าน้องตกจากอาคารเรียนนะครับจึงรีบตามไปโรงเรียน

จนกระทั่งช่วงค่ำแม่ถึงรู้ความจริง

คือตอนแรกโรงเรียนบอกมาแบบนี้
ว่าลูกชายคุณแม่นะตกจากอาคารเรียนชั้นสอง
คือบอกมาแค่นั้นทำให้คุณแม่รู้สึกว่ามันไม่ได้สูงมากถูกไหม

ไม่ฮะมารู้ความจริงว่าลูกแม่ไม่ได้ตกจากชั้น๒

เพราะอาการสาหัสนะฮะอกกระแทกพื้น
ซี่โครงหักหลายซี่กรามหักฟันหัก
อดทะลุไตบวมคุณปัสสาวะเป็นเลือด

คุณแม่สอบถามคุณครูว่าเกิดอะไรขึ้นที่โรงเรียน

คุณครูรับปากว่าจะตรวจสอบให้
แต่วันนี้ได้รับคำตอบบอกว่าสอบสวนแล้ว
ไม่พบอะไรผิดปกติคุณ

เพราะหลังจากเกิดเหตุมีเพื่อนนักเรียนหลายคนแชทมาบอกแม่
ว่าเห็นน้องการโดนเพื่อนสามคนรุมแกล้ง

และน้องเดินร้องไห้ออกมา
ซึ่งโรงเรียนไม่เห็นบอกเรื่องนี้กับแม่เลยแม่บอกนะ
แต่โรงเรียนกลับห้ามนักเรียนให้ข่าวบอกให้ปิดข่าว
ทำให้เพื่อนบางคนรับไม่ได้เพราะสะเทือนใจที่น้องการต้องเป็นแบบนี้

แม่บอกว่าที่ผ่านมาลูกเคยเล่าให้ฟัง

แล้วก็พยายามเลี่ยงที่จะมีปัญหาด้วยการไม่ตอบโต้นะ
เพราะลูกบอกว่าลูกเป็นนักกีฬาลูกไม่อยากเสียอนาคต

แล้วก็เคยฆาตโทษเพื่อนที่มาแกล้งมาบูลลี่ไว้แล้วนะฮะ
แต่เหตุการณ์ก็ยังเกิดขึ้นเรื่อยนะครับ
คุณแม่ก็ได้แต่ให้กำลังใจว่าเดี๋ยวก็เรียนจบมสามแล้ว
ทนนะลูกนะอดทนนะลูกจะได้ย้ายโรงเรียนแล้ว
และคิดว่าที่น้องทำแบบนี้ครั้งนี้
ก็คงสุดจะทนแล้วก็หาทางออกไม่ได้
แม่เสียใจมากที่ช่วยลูกไม่ได้เลย
แล้วก็อยากรู้จริงว่าตกลงแล้วเนี่ย
ลูกกระโดดตกลงมาไปทำอะไร
หรือว่าพัดตกลงมาหรือมีใครทำให้ตก
เออนะฮะ เขาบอกว่า น้องตกมาจากตึกชั้นสองแม่ก็รีบส่งโรงพยาบาลเลยหมอก็ช่วย อยู่จนเย็นจะค่ำแล้วแม่ถึงรู้ว่าลูกตกตึกชั้นสี่เมื่อวาน
ครูที่โรงเรียนเขาก็มากันเยอะมากเลยแต่คือเขาไม่ให้ข้อมูลอะไรเลยแล้วพอวันนี้ครูโทรมาครูบอกว่า ไม่มีอะไรนะคะแม่
ดแล้วก็ไม่มีอะไรน้องตกลงไปมันเป็นไปไม่ได้เด็กมันต้องคงโดนแกล้งมาจนบ่อยครั้ง
แล้วก็สุดทนเพราะว่าเขาก็เคยมาบอกเรื่องโดนแกล้ง
รุมหลายคนมีมารุม
บางคนเดินเฉยก็เอาน้ำสาดหัว
เอาเตะผักอะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าเพื่อนหลายคน
ถ้าผมสู้เดี๋ยวก็เป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างนี้

เขาบอกเขาจะสู้เฉพาะในสนามค่ะ

เห็นพิการเดินร้องไห้แล้วก็เอาเสื้อคุมหัว
แล้วก็อยู่ก็วิ่งขึ้นไปแล้วก็โดดลงมาเลย

คือไม่รู้จะแก้ปัญหาตัวเองยังไง
แม่ก็ช่วยน้องไม่ได้

คนดี
คิดแบบนั้นแม่ไม่ได้คิดถึงขนาดว่าจะมีเพื่อน
คนไหนมาโยนลูกแม่ลงไปแต่แม่คิดว่าใครทำลูกแม่ทุกวันทุกวันจะเจ็บช้ำขนาดนั้นถึงกับทนไม่ไหว
โอ้โหคุณผู้ชมดูความช้ำใจของคุณแม่สิ
ใครทำลูกแม่ทุกวันทุกวันจนลูกเจ็บช้ำทนไม่ไหวนะ
ลูกกระโดดลงไปเนี่ยนะครับหนุ่มน้อยนักกีฬานะคุณนะอนาคตไกลนะฮะ
ส่วนทางโรงเรียนจะอธิบายเหตุการณ์นี้อย่างไรนะ
จริงทีมข่าวของเราก็พยายามติดตามความคืบหน้า
แล้วก็คำชี้แจงจากฝั่งโรงเรียนด้วย
เพราะเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะฮะ
ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเราจะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
เพราะคุณแม่มาร้องสื่อแล้วนะฮะ